คนไทยไม่เคยทอดทิ้งกันแล้วมีน้ำใจให้กันอยู่ตลอดเวลา
อย่างเช่นเหตุการณ์นี้ที่กำลังจะเล่าให้ฟังนะครับคือรถกระบะคันหนึ่งนะครับ
ประสบอุบัติเหตุที่จังหวัดพิศนุโลกมันพลิกคว่ำแล้วก็ตกลงไปในคลอง
พลเมืองดีที่อยู่แถวนั้นหลายสิบคนเลยครับไปช่วยไปช่วยคนที่ประสบอุบัติเหตุ
แล้วหนึ่งในนั้นที่ติดอยู่ในรถเนี่ยเป็นเด็กด้วยนะเด็กตัวน้อยเท่านั้นเอง
แล้วก็ไปช่วยกันออกมาได้นะครับ
คนอยู่ในนั่นใช่ไหมคะ คนอยู่ดิ
ปิดแต่ไม่มีคนรับ
สู้ๆก่อนนะ

พอมา
ถึงจุดเกิดเหตุก่อนถึงวัดคลองเมืองจังหวัดพิศนุโลก
รถเนี่ยเกิดยางระเบิด ยางระเบิดแล้วก็เสียหลัก
สิครับหมุนเคว้งคว้างพุ่งตกข้างทางที่เป็นคูน้ำ คนใน ค่ะ
รถทั้งสี่คนได้รับบาดเจ็บนะแต่ก็ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับก็แสดง
ยินดีด้วยนะครับที่รอดจากเหตุการณ์นี้มาได้แล้วก็ต้องขอชื่นชมทุกๆคน
ที่ไปช่วยคนที่เขาประสบอุบัติเหตุในครั้งนี้ด้วยนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะไปดูเหมือนกัน
ที่นั่นก็มีอุบัติเหตุครับรถเก๋งแหกโค้งตกลงไปในคลองชนประธานรถเนี่ยพลิกคว่ำหลาย
ตลบก่อนที่จะตะแคงแน่นิ่งอยู่ในคลอง เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับ
สภาพนี่โอ้โหดูแล้วน่ากลัวมากๆเลยนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน กู้ภัย
ก็เอาตัวออกมาจากรถได้จากนั้นก็ส่งตัวต่อไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลจากการสอบถาม
ครับ ก็ทราบว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนเนี่ย มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองเชียงใหม่พอมาถึงที่เกิดเหตุ
มันเป็นทางโค้งไง คาดว่าน่าจะมาเร็วพอสมควรก็เลยควบคุมรถไม่อยู่รถจึงได้แหกโค้งไปชนเข้ากับเหล็กกั้น
ทำให้ผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนนั้นรอดชีวิตมาได้อย่างหุดหวิดนะครับ
คือเราเคยเห็นแล้วมันมีกรณีที่พอน้ำเยอะรถตกลงไปพลิกคว่ำแบบนี้
คนเนี่ยจมน้ำจมน้ำเสียชีวิตนะครับ